มีแม่คนหนึ่งได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
วัยสิบหกปีนะครับหลังจากที่ลูกชายรถจักรยานยนต์ล้ม
จนบาดเจ็บสาหัสขณะถูกตำรวจไล่ตรวจจับนะครับ
แต่ว่าตำรวจนั้นได้คุมขังไว้ที่ห้องคุมขังของสถานีตำรวจ

กว่าจะไปถึงมือหมอลูกชายก็บาดเจ็บสาหัสแล้ว

นี่คือสภาพลูกชายของผู้โพสต์เฟซบุ๊ก
หลังได้รับการผ่าตัดสมองพร้อมระบุข้อความ
ลูกชายโดนตำรวจไล่ยนกระบองใส่จนเสียหลัก
รถจักรยานยนต์ล้มแต่ตำรวจไม่นำตัวส่งโรงพยาบาล
กลับนำตัวไปคุมค้างและลูกชายอาเจียนเป็นเลือดออกมา
เมื่อทราบเรื่องจึงรีบมาที่โรงพักและร้องขอให้นำตัวส่งโรงพยาบาล

กว่าจะได้ประกันตัวที่สารเยาวชนให้เป็นที่เรียบร้อย
ทำให้ลูกชายของเธออาการสาหัส
เพราะกระโหลกศีรษะร้าวเลือดข้างในสมอง
และตำรวจไม่แสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นแม่ของผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่า
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณตีสี่
มีตำรวจจากสพอุบลราชธานีโทรมาบอกว่า
ลูกชายอายุ สิบหก ปีของเธอ ถูกจับข้อหาเมาแล้วขับให้ไปประกันตัว

ก็พบว่าลูกนอนอยู่ในห้องขังมีบาดแผลตามตัวและอาเจียนตลอดเวลา
โดยตำรวจบอกว่าลูกชายเมาสุราและรถล้ม
แต่อาการของลูกชายที่เธอเห็นกลับไม่เป็นอย่างนั้น
เขาอาเจียนเป็นริ่มเลือดและเวียนหัว
จึงไปขอร้องให้ตำรวจนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาก่อน

จะต้องรีบนำตัวลูกชายส่งสารเยาวชน
และต้องได้รับการประกันตัวก่อน
รุ่งเช้าเธอรีบกลับมาที่โรงพักก็พบว่าตำรวจเตรียมนำลูกไปส่งที่ศาล
โดยที่ลูกของเธอยังคงอาเจียนออกมาเป็นเลือดและหน้าซีดหมดเรี่ยวแรง

หากเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเธอพร้อมที่จะรับผิดชอบหรือไม่
ตำรวจจึงยอมให้เธอพาลูกไปหาหมอ
เมื่อตรวจดูอาการแล้วพบว่าลูกชายกระโหลกศีรษะร้าว
มีเลือดข้างในสมองและเลือดออกไม่หยุด
แต่ตำรวจที่ไปด้วยได้เร่งให้นำตัวลูกชายส่งไปที่ศาลก่อนเที่ยง
เมื่อไปถึงศาลเจ้าหน้าที่ศาลเห็นอาการลูกชาย
ก็รีบบอกให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วให้เธอจ่ายเงินประกันตัว
โดยหมอได้ผ่าตัดช่วยชีวิตลูกชายของเธอไว้ได้
ขณะนี้ยังมีอาการเบลอต้องใช้ยากระตุ้นประสาท แต่เราก็ติดใจตรง
ที่ว่าณตอนที่ลูกเกิดอุบัติเหตุน้องน้องชายอีกคนนึงไปด้วยน้องชายคนนั้นน่ะ โทรเข้าเครื่องลูกแล้วตำรวจเป็นคนรับสายแล้วก็บอกว่า ทำไมโทรมาทำไมเขาน้องเขาก็เลยถามว่าใครเป็นคนรับโทรศัพท์โอ๊คบอกว่าเป็นตำรวจไม่ต้องโทรมาทำงานอยู่ทำไมเขาถึงไม่แจ้งเรานะตอนนั้นบอกว่าให้บอกแม่เขาหน่อยบอกผู้ปกครองเขาหน่อยว่าตอนนี้ลูกเขาโดนจับนะให้มาประกันตัวหรืออะไรนะ

ทำไมต้องรอให้ลูกเราฟื้นตอนตีสี่ครึ่ง

เพื่อนของเยาวชนที่อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุให้ข้อมูลว่า
หลังจากดื่มเบียร์ได้ขี่รถจักรยานยนต์คนละคันกลับบ้าน
ระหว่างทางเห็นมีการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์

ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกและยังขี่รถแต่ง
ก่อนจะถึงด่านตรวจประมาณ สามร้อย เมตร
แต่เมื่อยูเทิร์นกลับมาก็พบว่ามีตำรวจยืนดักอยู่อีก
และขี่รถไล่ตามระยะทางเกือบสามกิโลเมตร
จนมาถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลรถของคนเจ็บเสียหลักล้มลง
แล้วจู่ก็หมดสติไปและมารู้สึกตัวอีกครั้งที่สถานีตำรวจ
เรื่องนี้แม่ของผู้เจ็บยอมรับว่าลูกชายเธอทำผิดและถูกตั้งข้อหาไปแล้ว
เพียงแต่ต้องการฟังคำชี้แจงว่าทำไมไม่ส่งตัวลูกชายเธอรักษา
แต่กลับเห็นเรื่องการดำเนินคดีสำคัญกว่าชีวิตคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน